เริ่มต้นด้วยข่าวเศร้าของคนในวงการบันเทิงก่อนคุณผู้ชมครับ
เนื่องจากว่าเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเราได้สูญเสียนะครับ
หม่อมหลวงสุมรีวัลสุมริยงนะครับ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมจำได้ก็เป็นเจ้าของฉายาราชินีนางบู๊เมืองไทยครับ
แต่ว่าล่าสุดนั้นได้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งนะครับ
จากไปด้วยวัย ห้าสิบเก้า ปีครับ
นับเป็นเรื่องเศร้าของคนในวงการบันเทิงอีกครั้งครับ
เมื่ออดีตนักแสดงชื่อดังหม่อมหลวงสุมรีวันสุมริยง
หรือว่าปุ้มเจ้าของฉายามราชนีหนังบู

ช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยวัยห้าสิบเก้าปีครับ
ในเวลาสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันนี้
โดยก่อนหน้านี้หม่อมหลวงสุมริวัลสุมริยง
หรือว่าปุ้มนั้นได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลครับ

ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มกราคมของปีที่แล้ว

ทำให้คนในวงการบันเทิงก็ ร่วมโพสต์แสดงความเสียใจ

รวมทั้งแฟนที่ติดตามผลงานในวงการบันเทิง
ของหม่อมหลวงสุมรีวันด้วยนะครับ
เดี๋ยวความคืบหน้าเราก็จะมีบรรยายงานให้ทราบ